คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ
สำหรับคุณแม่สุดสตรองลิเดียสรรรัส
หลังจากที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็หายป่วยมาแล้วประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ
ล่าสุดไปอัปเดตกับคุณหมอกันหน่อยซึ่งคุณแมททิวดีนสามีที่ป่วยเหมือนกันเนี่ย
ตอนนี้หายเป็นปกติดีแล้วแต่ทางด้านลิเดียนะคะ
กลับตรวจพบว่าการทำงานของถุงลมในปอดใช้งานได้เพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวัน
เพียงแค่รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายกว่าเดิมนิดหน่อยทั้งนี้จากอาการที่เป็นอยู่
คุณหมอก็ยังไม่มีวิธีการรักษาที่ชัดเจน
เนื่องจากว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นโรคใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นค่ะ
ตกใจไหมก็นิดนึงเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงดี
แล้วก็ของพี่แมทก็หายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันออกมาแบบนิดนึงที่มันยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
คือเขาบอกว่าถุงลมในปอดเนี่ยอาจจะแบบยังเป็นแผลอยู่
ถ้าสมมุติแบบวิ่งเดียก็จะรู้สึกว่าเดียจะเหนื่อยเร็วกว่าคนอื่น
เพราะว่าอาจจะต้องแบบใช้ออกซิเจนเยอะเวลาช่วงวิ่งช่วงจ็อกกิ้ง
เขาก็เลยยังไม่มียังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันจะหายมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมไหม
หรือว่ามันถ้าหายใช้เวลานานขนาดไหน
หมอบอกไม่มีการรักษาค่ะต้องให้ร่างกายรักษาไปเอง ออกกำลังกายเพิ่มอะไรก็ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็คือต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูเอง อ่าแต่เชื่อว่าตอนนี้ทั้งลิเดียทั้งแมทธิวเอง
ก็น่าจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เห็นได้จากในอินสตาแกรมนะ เพราะทั้งคู่เนี่ยฟิตอยู่เสมอเลย โดยเฉพาะแมท
ทิวตอนนี้ก็บริจาคพลาสมาไปแล้วสองรอบนะ ใช่ค่ะ